ท่านผู้ชมครับ ดูความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่หน่อยแล้วกันนะฮะที่ มุกดาหารนะครับก็ตอนนี้มันก็มีกรณีขึ้นมาก็คือเรื่องของผู้ชายสองคนที่มีชาวบ้านบอกว่าเคยเห็นว่าขี่จักรยานยนต์เข้ามาในหมู่บ้าน ค่ะ
ใช่ นะแล้วก็เหมือนกับว่าได้นำเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งรถไปด้วยอย่างเงี้ย ใช่แต่เด็กผู้หญิงคนนี้หันหน้าออกอีกทางก็เลยไม่รู้ว่าใช่น้องชมพู่หรือเปล่า โอ้โหนี่ต้องย้อนไปนู่นเลยนะกี่วันแล้วอะ ไล่ไปเก้าสิบกว่าวันน่ะนู่นน่ะสิบเอ็ดพฤษภาคมอะ วันนี้น้องชมพู่หายตัวไปก็ไม่รู้ว่าข้อมูลเรื่องนี้ทาง ค่ะ ใช่

สังขทานที่วัดถ้ำภูผาแอกแล้วก็วัดภูหลวงด้วยนะครับหลังจากนั้นคงกลับมาที่บ้าน ไม่ได้มีแผนจะเดินทางไปไหน ไม่ได้จะไปหาพ่อกับแม่ที่สกลนครด้วยเพราะว่าเพิ่งไปมา ส่วนเมื่อวานนี้ที่มีคนให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ชายสองคน ใส่หมวกไอ้โม่งขี่จักรยานยนต์ออกไปจากบ้านกกอก
เมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมแล้วเห็นว่ามีเด็กลักษณะคล้ายน้องชมพู่นั่งอยู่ตรงกลางด้วย
ลุงพลบอกว่าเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ที่จะไปสอบถามข้อมูลไปขยายผลต่อ
แต่ลุงพลบอกว่าในมุมมองลุงพลนะ
ก็คงต้องไปถามชาวบ้านคนนั้นนั่นแหละ ค่ะ
ว่าผู้ชายสองคนที่เห็นเนี่ยตกลงเป็นใคร
แล้วแน่ใจไหมว่ามีเด็กไปด้วย
แล้วเด็กคนนั้นใช่ชมพู่หรือเปล่า
ก็ต้องย้อนไปถามชาวบ้านคนนั้นดูว่าเขาเห็นใครครับ

ผมว่าเขาน่าจะจำได้นะว่าเป็นใคร
ถ้ารู้ว่ามีสองคนแล้วมีเด็กเขาน่าจะรู้ว่าเป็นใคร
ถ้าว่ามุ่งถ้าเป็นตอนกลางวันก็น่าจะรู้ถ้าเป็นคนในหมู่บ้าน
ผมเชื่อว่าคนเท่าคนแก่หรือว่าคนที่เขาเห็นเขาน่าจะรู้ว่าเป็นใคร
ก็คงจะต้องให้ตำรวจตามสอบคนที่เห็นนะนะว่า
จริงแล้วเขาเห็นตอนกี่โมงก็ต้อง
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ทำงานทำงานแล้วก็ตรวจสอบ แหล่งที่มาของข่าว
วันนี้มีคนมาให้กำลังใจลุงพลนะฮะ
หนึ่งในนั้นก็เป็นเด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดปี
ขี่จักรยานมาจากบ้านที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะครับ
บอกว่าอยากมาให้กำลังใจลุงพลเห็นลุงพลในข่าวดูข่าวน้องชมพู่ทุกวัน
ก็มาจากบ้านตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ
แล้วก็ขี่จักรยานมาถึงบ้านลุงพลตอนบ่าย
บอกว่าสงสารลุงพลเห็นลุงพลถูกสงสัยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย

ส่วนแม่กับพ่อน้องชมพู่นะครับ
วันนี้ที่บ้านก็กำลังเร่งในการที่จะเสริมจุดที่เป็นห้องครัวอยู่นะครับ

แล้วก็มีจุดที่เป็นห้องน้ำด้วยนะครับ
จุดที่เป็นห้องครัวกับห้องน้ำเนี่ย

เพราะว่าเคยทำงานด้านการก่อสร้างมาก่อน

ส่วนแม่น้องชมพู่ณตายณเสริมไปตัวเมืองสกลนคร
ไปซื้อวัสดุอุปกรณ์มาเพิ่มเติมนะครับ
แต่พ่อบอกว่าโอ้โหคงจะช้าแหละ
สงสัยจะเสร็จไม่ทันวันทำบุญครบหนึ่งร้อยวัน
เสียชีวิตของลูกสาวแล้วล่ะสิบเก้าสิงหาคม

งานมันก็ล่าช้าหน่อยงานก่อสร้างนะครับ
เรื่องที่มีพยานบอกว่าเห็นผู้ชายสองคน
ขี่จักรยานยนต์ออกจากหมู่บ้านกกอกไป
แล้วมีเด็กนั่งไปด้วยเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
แม่น้องชมพู่บอกว่าหากเป็นข้อมูลจริง
ก็คงจะเป็นไปได้ที่เด็กคนนั้นอาจจะเป็นน้องชมพู่ก็ได้
เพราะถ้ารถคันนี้เข้ามาในหมู่บ้านจริงแล้ว
ตอนนั้นเข้ามาแล้วไม่มีเด็กนั่งมา
แต่พอออกไปแล้วมีเด็กนั่งไปก็อาจจะเป็นไปได้
แต่ที่มันไม่ตรงกันก็คือถ้าตามข้อมูลของชาวบ้านที่บอกว่าเห็นแบบนั้นเนี่ย
บอกเห็นเสื้อเด็กแบบนั้นแบบนี้
แต่เสื้อของน้องชมพู่ที่คนเห็นบอกเป็นเสื้อคอกระเช้า
แต่วันที่น้องชมพู่หายตัวไปใส่เสื้อกล้ามคอกลม
ซึ่งตรงนี้ข้อมูลมันยังไม่ตรงกัน
แต่แม่น้องชมพู่บอกว่าเอาเป็นว่ายังไงก็ต้องให้ตำรวจเขาตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติม